ส่วนข่าวใหญ่ที่คุณต้องรู้วันนี้ในวันหยุดนะครับ
วันนี้ไทยรัฐลงเอาไว้เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าครับ
เชือดต่างด้าวนักเล่นป่วยโควิดต้องจ่ายค่ารักษาเอง
นี่นะฮะอนุทินจ่อชงฟันพวกผิดกฎหมาย
พบนสตนายสิบตำรวจติดในสนามสอบครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งอันนี้แหละทำให้หนองบัวลำพูไข่แตกซะแล้ว
ไปดูครับผู้ติดเชื้อรายแรกของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ในการติดเชื้อระลอกใหม่นี้นะฮะเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ
เป็นลูกชายของตำรวจสพสุวรรณคูหา
ขณะนี้เนี่ยรักษาตัวอยู่ในห้องแยกโรคนะครับโรงพยาบาลสุวรรณคูหา
จากการสอบสวนไทม์ไลน์นะครับพบว่าเมื่อวันที่สองมกราคม
เขาไปกับพ่อครับนะฮะที่เป็นตำรวจแม่ก็ไปด้วย
แวะดื่มกาแฟที่ร้านกาแฟพันธ์ไทยครับ
แล้วก็รับประทานอาหารที่ร้านคำภูแก้ว
แล้วก็อยู่ในงานสังสรรค์กับเพื่อนที่บ้านหนองเหลืองตะบนกุฎพึ่ง
มกราคมครับเดินทางจากบ้านพักในอำเภอสุวรรณคูหา
ที่สนามบินอุดรธานีครับมาลงที่สนามบินดอนเมือง
จากนั้นไปไหนไปจตุจักรครับ
มกราคมไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ

จะสอบที่โรงเรียนในสิบตำรวจ

ขาไปไปนกขากลับกับแอร์เอเชียครับ
ที่สนามบินดอนเมืองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ถึงสนามบินอุดรธานีเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

แล้วก็ไปรับประทานอาหารนะครับ
ไปทานข้าวต้มที่ร้านต้าหลง
อยู่ในอำเภอเมืองอุดรธานีนั่นแหละ
แล้วก็เดินทางกลับอำเภอสุวรรณคูหา

พักอยู่ที่บ้านในอำเภอสุวรรณกูหาตลอดเวลาครับ

เขาไปร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลเว่น
สาขาอำเภอสุวรรณคูหา
จากนั้นได้รับการตรวจคัดกรองเชิงรุก
เพราะเพราะเขากลับมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด

แล้วเขาก็ไปวัดสุวรรณาราม

วันที่แปดมกราคมนะครับ
เข้ารับการรักษาแล้วที่โรงพยาบาลสุวรรณคูหาครับ
กำลังคิดอยู่ว่าแล้วเขาไปรับเชื้อจากที่ไหน
นั่นน่ะดิ ถ้าเกิดว่ามาจากกรุงเทพที่เขาไปคือจตุจักร
แล้วก็ไปโดยสารเครื่องบินที่สนามบินดอนเมือง
แต่ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสันนิษฐานว่าติดในสนามสอบ

แล้วสนามสอบนี้ แล้วคนในสนามสอบเอามาจากไหนอีก
นั่นน่ะสิแล้วในสนามสอบต้องตรวจกี่คนนะ

นี่เนี่ยพอพูดอย่างนี้เราเห็นประโยชน์ของแอปพลิเคชัน

เพราะมันสามารถที่จะสาวย้อนกลับไปได้ว่า

แล้วคนใครบ้างที่จะเป็นบุคคลที่เป็นบุคคลเสี่ยงนะคะ
เสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเสี่ยงกลางก็ว่ากันไป

เชียงใหม่ตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะนายแพทย์กิติพันธ์ฉลอมผู้ช่วย
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นชายอายุสามสิบปีอาชีพทำธุรกิจ
ส่วนตัวเดินทางไปที่ร้านวอร์มอัพในคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
แล้วไปนั่งโต๊ะเดียวกันกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าก่อนหน้านี้
หญิงไทยอายุยี่สิบแปดปีเป็นพนักงานในร้าน
มีประวัติทำงานในคืนวันที่สามมกราคม
ซึ่งผู้ติดเชื้อเดินทางมาที่ร้านจำนวนสามคน
เริ่มมีอาการไข้คัดจมูกวันที่แปดมกราคม
ก่อนเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เป็นชายไทยอายุยี่สิบแปดปีเป็นพนักงานที่ร้านนั่นแหละ
แล้วก็มีประวัติทำงานในคืนวันที่สามมกราคมเช่นเดียวกัน ผู้ติดเชื้อรายนี้ไม่มีอาการใดๆนี่ไง คือความยากของของ ครับ อืม
ครั้งนี้ของการแพร่ระบาดครั้งนี้คือ ป่วยแล้วไม่มีอาการนะคะ ไม่มีอาการ
ส่วนคนที่สามค่ะเป็นหญิงไทยอายุยี่สิบหกปีนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวที่ห้องความดันลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตั้งแต่ สามถึงห้า มกราคม ที่ถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ให้กักตัวเองเป็นเวลาสิบสี่วันและให้เข้ามารับการตรวจหาเชื้อ
แล้วถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยนะคะ
ก็ให้กักตัวเองเป็นเวลาสิบสี่วันและระหว่างที่กักเนี่ย
ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาและปรากฏว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยก็เป็น
นะเจ้าของก็เป็นนะฮะในกรุงเทพเนี่ยกลุ่มก้อนอันนี้คือ
วันที่สองมกราคมนะฮะเจ้าของผับคุณบั๊มนะได้โพสต์เฟซบุ๊คว่าเขาเนี่ยติด
แล้วก็ขอให้ลูกค้าและพนักงานกักตัวสังเกตอาการสิบสี่วัน
ล่าสุดเมื่อวานครับคุณบั๊มนะฮะซึ่งตอนนี้คุณบั๊มเองก็อยู่ระหว่าง
รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลมีการโพสต์นะฮะผลตรวจพนักงานในร้าน
พนักงานในร้านเป็นหมดเลยครับนะฮะก็คาดว่าติดเชื้อมาจากลูกค้า
คนนั้นแหละครับที่เข้าไปเที่ยวแล้วไทม์ไลน์ลูกค้าก็คือไปจากบ่อนแล้วก็ไปเที่ยวในผับนะ
สูบมวลเดียวกันอยู่นะครับ อ่าโควิด สิบเก้า ครับ ไปดูอาการล่าสุดข่าวดีครับของท่านผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีครับ แก้วเหล้าด้วยนะฮะ ครับ
ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ท่านติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เพราะว่าทางคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับระบุว่า
อาการของท่านผู้ว่าวิรสักนะครับขณะนี้ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับ
ความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดดีไม่มีภาวะแทรกซ้อนอื่น
โดยจะเริ่มปรับเครื่องช่วยหายใจ
ควบคู่กับการลดการให้ยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ยานอนหลับลงนะครับ
เพื่อให้หายใจเองได้
คุณหมอคาดว่า หนึ่งถึงสอง วันน่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจได้นะครับ
ให้ท่านหายใจได้เป็นปกติได้ด้วยตัวเองครับ